ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เลยบอกว่าหลังจากนี้จะมอบหมาย
ให้ปอทเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด
ตำรวจบอกว่าหยุดเถอะพี่เสกหยุดเถอะช่วงนี้นะฮะ
ส่วนพี่เสกออกมาเรียกร้องประตูผมเสียหายไป ห้าหมื่น กว่าบาท
ใครรับผิดชอบ
ก็เป็นความเคลื่อนไหวของคุณเสกโลโซ
ซึ่งเรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ
โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยบอกว่า
ความเคลื่อนไหวของนายเสกสรรสุขพิมัยหรือเสกโลโซ
ที่ยังคงมีการแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียลมีเดียต่างนี่นะคะ

ทางตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดทางเทคโนโลยีหรือว่าปอท จับตาดู
ความเคลื่อนไหวผ่านสื่อโซเชียลมีเดียของคุณเสกอย่างใกล้ชิด

บอกว่าหากพบว่ามีการกระทำความผิด
จะถูกดำเนินคดีทันทีด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการโพสต์ต่าง
นอกจากนี้พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะยังบอกด้วยว่าไม่กังวลค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณเสกบอกว่าจะฟ้องกลับตำรวจไง
สมมุติว่าตรวจแล้วพบจริงว่าตัวเองไม่ได้เสพยาเสพติด
อกจากนี้ก็มีเรื่องของกรณีบุกบ้านเข้าไปจับกลุ่มด้วย
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะบอกว่าตำรวจดำเนินการตามกฎหมาย
มีหมายจับมีหมายค้นชัดเจนทั้งหมดสามารถตรวจสอบได้
ส่วนเรื่องของยาเสพติดที่คุณเสกยืนยันเนี่ยเสกไม่ได้เสพเนี่ยนะ
ตำรวจบอกว่ามีข้อมูลหลักฐานชัดเจนไปพิสูจน์กันที่ศาลดีกว่าค่ะ

คือรองโฆษกสตชบอกแบบนี้บอกไม่เข้าใจเลย
ว่าทำไมเสกจึงไปดึงเรื่องโน้นเรื่องนี้เข้ามาโยง
สุดท้ายควรปล่อยให้เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรม

คงต้องยอมรับถึงพยานหลักฐานที่ออกมา
แล้วก็ยืนยันการทำหน้าที่ของตำรวจในทุกขั้นตอน

ก่อนหน้านี้ตำรวจก็ยืนยันแล้วนะว่าหลักฐานต่างอยู่ในตัวคุณเสก
นั่นแหละก็คือปัสสาวะสีม่วงนี่แหละนะคะ
ทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวของคุณเสกในโลกโซเชียลมีเดียกันหน่อย
อ๋อขออภัยนะคะดูดูเรื่องของคดีก่อน ครับ
ตำรวจนครบานคันนายาวนะคะก็คือ

จะเป็นการสอบปากคำเพิ่มเติมแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ปล่อยตัวไป
ไม่ต้องยื่นประกันตัวนะคะในชั้นพนักงานสอบสวนนี้
เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณเสกได้รับการประกันตัวในชั้นศาลมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
มาดูความเคลื่อนไหวของคุณเสกในโลกโซเชียลมีเดีย

นี่ภาพประตูบ้านของคุณเสก
คุณเสกลงภาพนี้เอาไว้วันที่

ค่าซ่อมประตู ห้าหมื่นแปดพัน บาท

ใครจะเป็นคนจ่ายเออเนี่ย
คนจ่ายฟะเนี่ย คนจ่ายฟะเนี่ย
บอกแบบนี้แล้วก็เครื่องหมายตกอกตกใจ

และทีนี้คนที่ลงมาโพสต์ข้อความอีกข้อความหนึ่ง
ก็เป็นการลงในภาพเดียวกันนี่แหละ

เพราะว่าพอคุณเสกลงภาพนี้ไป
และข้อความแบบนี้คนเข้ามาแสดงความคิดความเห็นมากเลยนะ
เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
นักร้องคนดังนำภาพดังกล่าวออกมาเผยแพร่
โดยเฉพาะเรื่องของราคาประตูว่าเท่าไหร่

มันไม่น่าจะแพงกันถึงขนาดนี้นะฮะ

เป็นการขึ้นเวทีของคุณเสกอีกครั้ง

มีชาวเน็ตไปแสดงความคิดเห็นในธรรมนองบอกว่า
เสกเสื่อมความนิยมทำให้มีคนมาชมการแสดงน้อยลงมาก
ทางทีมงานทีมงานของคุณเสกก็มาเขียนชี้แจงนะคะ
บอกว่าภาพที่เห็นไปที่ไลฟ์ไปเนี่ยนะ
ไม่ใช่การแสดงคอนเสิร์ตแต่เป็นการไปเล่นดนตรี
งานเลี้ยงปีใหม่ของบริษัทแห่งหนึ่งเท่านั้นเอง
คนที่มาดูเนี่ยก็เลยเป็นคนที่เป็นพนักงานของบริษัทบริษัทหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เหมือนกัน
ก็คือมีการแชร์เพลงต่อกัน
ชื่อเพลงบอกชื่อเพลงก่อนเนี่ยค่ะเสกไม่ได้
โดยระบุว่าเพลงนี้คนที่แต่งขึ้นมาก็คือ
นายยืนยงโอภากุลหรือน้าแอดคาราบาลศิลปินเพลงเพื่อชีวิต
ในนั้นเขาระบุบอกว่าน้าแอดแต่งขึ้นมาเป็นการให้กำลังใจเสกโลโซ
เรื่องนี้เพจคาราบาลออกมาตอบโต้ออกมาชี้แจงแล้วนะคะ
บอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงเก่าค่ะแต่งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ปัจจุบันเลย
โดยไม่ได้รับอนุญาตถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ
แล้วก็บอกเป็นการทำให้เกิดข้อมูลที่สร้างความเข้าใจผิด
แก่แฟนเพลงต่างด้วยนะครับ